จำได้ไหมพี่ว่าดอมน้ำแข็งจำได้
ท่ากาศยานานาชาติกระบี่เนี่ย
หลังเก่าไม่พอก็สร้างหลังใหม่

ยังไม่ปีเนี่ย ใช่ มีอะไรอะ

ไม่ถึงปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ

ผู้ใช้บริการเขาถ่ายคลิปเอาไว้

ในท่ากาศยานนานาชาติกระบี่

คือเป็นพื้นคอนกรีตจากชั้นสองของอาคาร
ในสภาพน้ำไหลลงมาจากน้ำตก

เป็นอาคารใหม่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วเปิดใช้งานได้

งบประมาณเท่าไหร่รู้ไหมที่ใช้ไป เท่าไหร่เท่าไหร่

แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเลย

เพิ่งจะสร้างใหม่แต่ทำไมทำไมนะ

มันเสื่อมเร็วขนาดนี้เลยเหรอนะ
ท่ากาศยานานาชาติกระบี่

เป็นนานาชาติเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัด
และตอนนี้รัฐบาลเขากำลัง
สนับสนุนการท่องเที่ยวอันดามันเนี่ย

นี่พี่เขาบอก เขาต้องมีการตรวจรับอาคาร

ก่อนจะตรวจรับก่อนจะเซ็นรับอะ ก็ใช่

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาเรียกร้องให้หน่วยงาน

สอบสวนด้วยว่ามีสาเหตุ

ตอนที่เพิ่งสร้างเสร็จก็น้ำรั่วอย่างนี้เลย